เพราะว่าชาวบ้านเขาบอกว่าเห็นน้องผู้ชายคนหนึ่งครับ
คือถูกดึงไปนั่งตักผู้ชายอีกคนนะ
แล้วก็กลัวว่าเด็กจะถูกลวนลามทำอนาจารย์หรือเปล่า

แต่ว่าพลเมืองดีเขาบอกว่าไม่น่าไว้วางใจ
ขอย้อนกลับมาดูให้เห็นกับตา
พอชัวร์แล้วจะได้ช่วยเหลือดูเหตุการณ์ครับ

กลับบ้านเร็ว

เสียดาย

เนี่ยครับ
เขาทำอะไรอะคะหรือว่าเขาเป็นเขารู้จักกันหรือเปล่า

คนก็ยังงงอยู่ว่าความสัมพันธ์ของคนที่นั่งอยู่ริมทาง

แต่ว่าพลเมืองดีคนนี้ที่ขี่รถมาแล้วหยุดถาม

และในขณะที่ผู้ชายที่นั่งอยู่ก็ตอบว่าอ๋อเด็กเขามาซื้อของให้ยาย

คือกลางวันแสกริมถนนคือ

เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่น
หลายคนงงและมีคำถามมันเกิดอะไรกันขึ้น
บางคนบอกว่าเอ๊ะสงสัยจะเป็นญาติของเด็กเขาหรือเปล่า
เขาอาจจะเออมาเจอกันพอดี
โดยบังเอิญ ก็เลยมานั่งคุยกันอะไรแบบนี้อ้อๆๆ

เอาจริงมีการพาเด็กไปนั่งบนตักเนี่ย
กำลังจะทำอนาจารย์อะไรหรือเปล่า
ตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะฮะ
คือความเห็นเนี่ยแตกเป็นหลายฝ่ายมากเลยนะ

เขาบอกว่าตอนที่พลเมืองดีขี่รถย้อนกลับมาเนี่ย

ส่งสัญญาณมือขอความช่วยเหลือ

จังหวะที่ซูมภาพเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
คือมือของเด็กเนี่ย

คือพับนิ้วโป้งแล้วก็กำมือลงมา

บางคนก็บอกว่า เออเนี่ยน้อง กำลังส่งซิกหรือเปล่า กลับบ้านเร็ว
แต่บางคนบอกมันก็อาจจะเป็นแค่จังหวะมือเอื้อมมาแล้ว
นิ้วเนิ้วอะไรอย่างนี้ไม่น่าใช่มั้ง
คนคิดกันไปได้ต่างนานามากเลยนะครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับ วันนี้ ทีมข่าวของเรา ทำไมอะครับ
ไปเจอกับพลเมืองดีชื่อว่าคุณโนบิครับ
บอกว่าบ่ายเมื่อวานนี้ขี่มอเตอร์ไซค์
ไปส่งของให้ชาวบ้านนี่นะฮะ
ในพื้นที่พระยืนก็พอส่งของ
กำลังจะขี่รถกลับบริษัทครับ
คือ ในระหว่างทางเนี่ย ไปเจอมอเตอร์ไซ คันหนึ่ง ตั้งตั้งแต่ ก็คือผมผมส่งของเสร็จนะค
ก็คือ คันที่ เราเห็นใน คลิปเมื่อสักครู่ นี้แหละฮะ ส่งของ พัสดุเพิ่งเสร็จ แล้วทีนี้กำลังจะกลับ
เดี๋ยวลองขึ้นวินโดคู่ขนานก็ได้นะ
แต่ มันมีข้าวของอยู่ เต็มรถไป หมดเลยแล้วมัน ต้องผ่านเส้นทางเนี้ย แล้ว

ในขณะเดียวกันก็มีจักรยานไฟฟ้า
ที่เด็กเขาขี่มานั่นแหละครับจอดหยุดคู่ขนานกันเลย
แล้ว ก็สังเกต เห็นว่า ท่าทีมันดูแปลก เยอะมาก ที่ของ ที่แบบว่า
เหมือนเด็กจะต้องการขอความช่วยเหลือหรือเปล่า
ก็เลยย้อนกลับไปถาม
และหลังจากนั้นเด็กก็รีบวิ่ง
ขี่จักรยานไฟฟ้ากลับทันที
ฟังคุณโนบิหรือคุณนัชนนเล่าเพิ่มเติมฮะ

ถ้ามองเผินก็คือไม่รู้เลยว่า
เขาจะทำอะไรแบบเนี้ยประมาณเนี้ยครับเหมือนแบบ
เหมือนอยู่กับหลานอะไรทั่วไปเลยครับผม

ผมก็ยังคิดอยู่ว่าถ้าผมไม่วนรถกลับไปช่วย

แล้วต้องรอนานแค่ไหนน้องถึงจะหลุดออกมาจากตรงนั้นได้ครับ
ตอนที่ปล่อยปุ๊บน้องก็แบบว่ามันมือหลุดมาครับ

คนไปคอมเมนต์ว่ามีสัญลักษณ์อะไรหรือเปล่าอย่างนี้ครับ
มันไม่ใช่สัญลักษณ์ก็คือมือน้องมันหลุดออกมาปุ๊บ

ใช่แล้วน้องก็มาอยู่ตรงจักรยานไฟฟ้าเลยครับ
คือเท่าที่คุยกับเด็กบอกว่าจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวที่ร้านค้าแถวนั้น
แล้วผู้ชายคนนี้จู่ขี่มอเตอร์ไซค์มาจี้ท้ายรถน้อง

จอดเสร็จปั๊บลงข้างทางไปที่ทุ่งนา
ดึงน้องไปนั่งตากโดยที่ยังไม่ได้ทำอนาจารย์ใด

เรื่องต้นพาญาติไปแจ้งตำรวจแล้วเรียบร้อยนะฮะ
เดี๋ยวมีความคืบหน้ามีคำชี้แจงเพิ่มเติม

แต่เนี่ยฮะถ้าเกิดมันเกิดอะไรที่มันรุนแรงมากกว่านั้นล่ะจะเป็นยังไงใช่ไหมครับ
แล้วก็ไม่ใช่ญาติพี่น้องอะไรกันแล้วมาเรียกเขาไปนั่งตักทำไมคะเนี่ย